ตกลงใครทำเด็ก อืม นะฮะแล้วเด็กไปบางแสนได้ยังไง
กรณีที่พ่อตามหาลูกชายลูกสาวหายออกจากบ้านไป
กลัวว่าโดนจะจับไปเป็นขอทานหรือเปล่า
แต่ในข้อมูลข่าวอย่างที่คุณอรัชพรนำเรียนคุณผู้ชมไป
ถูกคนใกล้ชิดใช่ไหม ใช่คือน้องเนี่ย
ตอนนี้น้องอยู่กับพมนะคะแล้วน้องบอกว่าถูกคนใกล้ชิดทำร้าย
คือมันมีร่องรอยแผลด้วย แล้วใครทำอะ
แล้วเด็กไปบางแสนได้ยังไงคุณผู้ชมมาดูข่าวนี้ค่อยสืบกันไป
นายวิวัฒน์อายุสี่สิบคนนี้เป็นพ่อนะคนนี้เป็นพ่อนะครับ
ชี้แจงประเด็นที่เขาถูกสังคมโจมตีบอกว่าทำร้ายลูกหรือเปล่า
เขายืนยันเลยว่าไม่เป็นความจริงที่ผ่านมายอมรับไอ้ตีสั่งสอนลูกบ้างมี
ตอนลูกทำผิดเช่นเรื่องอะไรบ้างที่ตีลูก
ลักเล็กขโมยน้อยไม่ทำการบ้านรังแก่เพื่อนที่โรงเรียน
แต่ไม่เคยตีเป็นแผลเวอะอย่างที่คนได้เห็นภาพกันไป
สิ่งที่พ่อชี้แจงบอกว่าบาดแผลนั้นที่คุณเห็นกันเนี่ยมันเป็นภาพเก่า
ภาพเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดโน่น ตอนนั้นเนี่ยเขายังต้องโทษคดียาเสพติด
อยู่ในคุกเลยอยู่ในเรือนจำเลย แต่ว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยตอนตอนนี้เนี่ยเลิกกันไปแล้วนะ
ตอนนั้นเลี้ยงลูกให้เลี้ยงลูกให้จากนั้นก็ได้ส่งต่อไปให้พี่ชาย
ซึ่งเป็นลุงแท้ดูแลต่ออีกทีนึง
อย่างไรก็ตามไม่ได้กล่าวหาว่าใครเป็นคนทำนะ
แต่ยืนยันให้ได้เลยว่าลุงก็คือพี่ชายของเขากับตัวเขาเนี่ย
ไม่ได้ทำแน่ลุงไม่ทำ เพราะว่าลุงรักหลาน
แต่เขาไม่ได้ทำเพราะเขาอยู่ในคุกจะทำได้ยังไงเล่า
เขาบอกแบบนี้นะไปกันต่อ
ส่วนเรื่องของใช้ในบ้านอย่างไม้กวาดท่อแป๊บที่ถูกมองว่า
พวกนี้หรือเปล่าที่เป็นอาวุธที่ใช้ทำร้ายเด็ก
นายวิวัฒน์ท้าเลยบอกว่าเอาเลย
เอาไอ้ของที่มีอยู่ในบ้านมาเทียบกับบาดแผลของเด็กดูเลย
ว่ามันจะใช่ไหมกับรอยตีเนี่ย

ช่วงวันลอยกระทงเนี่ยพาลูกไปเที่ยวทะเลพัทยา
พอจะขากลับเนี่ยนะฮะก็แวะบางแสนอีกนะครับ
หลังจากกลับมาได้วันเดียวลูกหาย
ลูกหายนะฮะจนมีเจ้าหน้าที่ไปพบนู่นลูกอยู่บางแสนนู่น

เขาเองเป็นพ่อแต่ก็สงสัยคาใจว่าลูกไปได้ไง
โทรศัพท์มือถือก็อยู่บ้านตังค์ก็ไม่มีติดตัวกันไปสักบาท
พ่อเชื่อว่ามีคนพาลูกไป
ซึ่งในวันที่พาลูกไปเที่ยวเนี่ยมีเพื่อนของพ่อนะสิบห้าคนไปกันเยอะ
ยืนยันได้ว่าตามร่างกายของลูกเนี่ยไม่มีนะ
แผลฟกแผลช้ำร่องรอยการถูกทำร้ายเนี่ยไม่มี
ส่วนตัวยังคาใจว่าภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นภาพตั้งแต่ตอนไหน

ว่าผมเป็นคนที่ว่าสอนให้ลูกทำกับข้าว ทำอะไรเอง
และไอ้รูปที่ว่าที่โรงเรียนเขามาลง
ก็คือมันเป็นรูปเก่ารูปตอนนั้นผมยังไม่ได้ปล่อยออกมา

ลอยมาจากอะไรคุณพ่อตอนนั้นน่ะ ไม่

พ่อยืนยันไหมว่าเป็นตัวเองหรือว่าคนอื่น

ไม้ไม้นะผมเอาไว้ตีงู

ไม้ธรรมดานี่นะครับไม่มีหรอกไอ้เหล็ก

นี่ไม้เหรอคะ ไม้เนี่ยมีไม้ด้วย

เมื่อกี้ที่พ่อพูดไปแสดงว่า

มีหลายรูปแสดงว่าเด็กโดนตีหลายครั้งแล้วเหรอ?

ไม่คือถ้าขนาดนี้พ่อต้องแจ้งความแล้วนะ
ถ้าพ่อไม่ได้ทำพ่อต้องแจ้งความแล้วนะ
ว่ามีคนมาทำร้ายลูกพ่อขนาดนี้

ย่าของเด็กทั้งสองคนยืนยันว่า
ลูกชายเนี่ยรักลูกมากไม่เคยคิดทำร้ายลูกหรอก

ส่วนเด็กที่ไปพูดกับเจ้าหน้าที่พม.
บอกว่าถูกคนใกล้ชิดทำร้ายเนี่ย

ตอนเด็กดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังก็ตีบ้างแหละ

ยอมรับว่าก็เคยตีหลานเหมือนกัน
ส่วนที่เด็กหนีขึ้นรถตู้ไปบางแสนเนี่ย

อาจจะจำสถานที่ได้เพราะพ่อเพิ่ง
พาไปเที่ยวมาไงเอาฟังเสียงย่าหน่อยฮะ

ลูกสองคนพ่อทำหากินอยู่คนเดียว
แล้วใครมั่งไม่รักลูกไม่งั้นจะเอาลูกมาเลี้ยงได้ยังไงคนที่พูดเนี่ย เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
ตอนแรกแรกเขาก็ดุ ดุสองหนสามหนแล้วไม่ฟังอะแล้วไม่ตีแล้วทำไงอะนะ มันก็ต้องมี
มั่งแต่อย่าไปฟังคนอื่น
ถ้าลงจริงเลยอะ
พ่อเขารักลูกเขามาก

นี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่มาสอบถามข้อได้จริงกับพ่อเด็ก
อีกครั้งหนึ่งแม่ อยากจะรู้เหลือเกินว่าใครตีนะหนู
อืมก็พ่อต้องตามหาให้ลูกแหละพ่อก็ต้องปกป้องลูกแหละ
ถ้ามีการตีกันจนเป็นแผลขนาดนี้นะคะ ไปที่จังหวัด ครับ